คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้หน่อยนะคะที่อบตอุ้มผังจังหวัดตากนะคะ
หลังจากที่น้ำลดแล้วแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีการเคลียร์นะคะ
เก็บโรงศพเก็บซุงเก็บท่อนไม้ต่างนะคะ

ไอ้เหรอ

เฮ้ยตัวเป็นเรื่องก่อน Heeh.

พี่นะงูนี่มีสองหัวก็นะ
มันเป็นงูอี้มันแข้งสองหัว

ไส้เดือนเนี่ย นี่

โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
คือก่อนหน้านี้น้ำป่ามันซัดเข้ามาในพื้นที่ชุมชน

โลงศพอยู่ในวัด ท่อนไม้ท่อนซุงก้อนเฮลโลกันออกมาแบบนี้ครับ

ดาชาวเน็ตที่ชมคลิปบอกว่านี่ไม่ใช่ลางร้ายอะไร

งูเนี่ยมากับศพแน่นอนนะคะเป็นงูที่นำโชคมาให้นะคะ
คนที่ตาดีเห็นไหมพี่เห็นไหมว่าเลขข้างโรงศพคืออะไร

บางคนตีเป็นตัวเลขบอกว่างูหมายถึงเจ็ดศพหมายถึงสี่